ไม่ใช่แข่งพายเรือธรรมดาแต่ว่าเป็นพายเรือบก
ไม่ต้องพึ่งน้ำไม่ต้องการแม่น้ำเลย
ขอแค่มีดินโครนลื่นก็พร้อมที่จะแข่งขัน
เรือบกได้ที่จังหวัดพิศนุโลกครับ

แข่งเสร็จแล้วเดินกันไม่ตรงเลยแชมป์
มันจะเสียศูนย์ เสียสมดุลนิดนึง
เอ้าเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะ
สำหรับการแข่งขันเรือบกนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน
ผสานเสียงกรี๊ดกราดเฮฮาของเหล่าบรรดากองเชียร์
เชียร์กันสุดพลังแบบติดขอบสนามกันเลยทีเดียว
โอ้โหแต่ละทีมนะครับเขาก็เต็มที่แล้วครับ
โอ้ยแล้ววิ่งออกมาจาก จุด สตาร์ท จุดปล่อยตัวโอ้โห
แล้วก็จะมันแทบจะหัวทิ้มหัวตำเพราะมันเป็นโครนเป็นน้ำ
แบบว่าลื่นแบบนี้นะการแข่งขันเรือบกเนี่ย
แข่งขันกันในระยะทางร้อยเมตร ร้อยเมตรเนี่ยเหมือนใกล้นะ โอ้ยคนกระจาย แล้วคุณดูทีมนี้ ว้าว ว้าว คือตอนแรกเนี่ยมาเร็วมากนะเหมือนจะแซงเขาอยู่แล้วอะ เนี่ยมันถึงเป็นที่มาของคำว่าร่วมหัวจมท้าย
พ่อปั้นแข่งขันเรือบกลิ้มรสข้าวเม่าทอด

มันมีกิจกรรมอื่นมากมายนะไม่ใช่แข่งขันเรือบกอย่างเดียว
มีนี่ด้วยฟ้อนรำประกอบจังหวัดดนตรีของผู้สูงอายุ

นี่ดูแต่ละคนรำนี่สวยงาม
เห็นแล้วก็เพิดเพลินตาดีล่ะครับ

ช้อยหยดย้อยอรชร
ตันยอนตะตันยอนตะ

ถูกต้องครับโอ้คุณตาคุณยายน้องที่แสนน่ารักก็มาร่วมกันรำในครั้งนี้

แต่ถ้าใครไม่ถนัดรำแต่ถนัดกิน

อ่าข้าวเม่าทอดข้าวเม่าพอก
สูตรโบราณต้นตำรับของวัดเนินกุ้มนะครับ
ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
งานนี้เขาใช้กล้วยซึ่งเป็นวัตถุดิบ

โอ้โหมีนักท่องเที่ยวต่อคิวซื้อกันยาวเหยียดเลยนะครับ
แต่เขานะจำกัดจำนวนให้ซื้อคนละยี่สิบแพ้เท่านั้นนะ

เพื่อจะได้แบ่งปันให้หลายคนได้ทานกันไปด้วย

เพราะว่ายอดฮิตจริง

เงินที่ได้จากการจำหน่ายก็จะนำเข้าวัดทำบุญ
เก็บเอาไว้ทำนุบำรุงวัดวาอารามต่อไป
งานนี้ได้ความสนุกได้ความอิ่มน้ำสำราญ
แล้วก็ได้บุญด้วยครับคุณผู้ชมครับ

สาธุค่ะคือปกติแล้วเนี่ยเราไปการแข่งขันเรือยาวใช่ไหม

เรือยาวประเพณีแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีข้าวเม่าทอดขาย
แต่การแข่งขันอันนี้ เป็นเรือบก แต่ก็มีข้าวเม่าขาย
ก็เหมือนว่ามันเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นของการแข่งขันเรือนั่นเองนะ
ถึงแม้ว่าการแข่งขันเรือบกมันจะทุลักทุเลลำบากกว่า
แล้วต้องใช้ความพยายามเป็นแบบทีมเวิร์คมาก
คือมันก็แตกต่างกันนะการเชียร์คนเชียร์กองเชียร์
เขาก็เชียร์กันแบบสนุกสนานแตกต่างกันเหมือนกัน
อย่างที่บอกนะ ใครที่แข่งขันเรือบกนะ พอแข่งเสร็จแล้วมันจะไม่ตรง ว่า อะ

เดินไม่ตรง อ๋อมันจะมึนมึนหัวไงมันวิ่งเร็ว

ต้องอาศัยนั่งพักกินข้าวเม่าไปก่อน

พอลงมาจากเรือปุ๊บโอ้เดินเป็นลิงอุรังอุตังเลย

เพราะว่าไม่ง่ายนะโครนเนี่ยเวลาเรายกขาต้องยกขาสูงคุณนึกออกไหม

แล้วไปกันหลายคนต้องก้าวซ้ายพร้อมกันก้าวขวาพร้อมกัน
บางทีมันก็งงชนกันบ้างอะไรอย่างนั้นไป

เดี๋ยวปีหน้าคุณชนะต้องไปแข่งแล้วแหละ
ซ้อมไว้เพราะว่าคุณใบตองเขาก็ซ้อมไว้แล้ว
ไปนั่งทอดข้าวเม่าแล้วกัน นะ

แล้วเดี๋ยวปีหน้าให้คุณลงแข่ง

เอาให้ดูกันสนุกสนานค่ะ
เป็นประเพณีที่พิสุนุโลกนะ